ถึงแม้จะไม่มีการถ่ายละสดกลับมาให้ดูนะครับ

แต่ว่าเราติดตามผลนะครับแบบ

นำก่อน สองศูนย์ แต่โดนตีเสมอ
จากการที่เราเหลือคนน้อยกว่าครับ

ส่งผู้เล่นที่ยังไม่ได้เล่น
ในเกมแรกที่แพ้โอมานศูนย์ต่อหนึ่ง

สุพนัทเหมือนตาครึ่งแรกนะครับ

แล้วเซฟถึงสามครั้งเสมอศูนย์ศูนย์ไปก่อน
ครึ่งหลังเนี่ยก็เปลี่ยนสี่คนรวดนะครับ

ธนวัฒนซึ้งจิตถาวรครับจากเลสเตอร์ซิตี้

แล้วก็จักรพันธ์รวมถึงสันติภาพก็ถูกเอาออกไปนะครับ

จากสุพนัทเหมือนตาคนเดียวสองลูกครับ

จากนั้นเนี่ยนาทีหกสิบห้าทาจิไล่มาหนึ่งต่อสองครับ

นาทีสุดท้ายจบเกมก็เลยเสมอกันไป

ไทยเจอกับอุสเบกิสถานวันนี้หนึ่งทุ่ม

โปรแกรมคัดบอลโลกในโซนเอเชียรอบสอง
ถุนาเจอมาเลเซียทั้งสามเกมครับ

แต่ว่าใครเปิดหน้าจอไทยรัฐนะครับ
ก็สามารถติดตามได้ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มสิบนาที

หลังจากที่จบสัปดาห์แรกได้พักสามวัน

หัวหน้าผู้ฝึกศรในชุดเฉพาะกิจก็พูดถึง
รูปร่างสูงไทยต้องเน้นรับเสิร์ฟให้ดี

โซนรับให้ดีเพราะว่าถ้าเล่นบอลโครงสร้าง
นะครับบอลแรกไม่เข้าก็จะเสียเปรียบทันที
พฤษภาคมเซอร์เบียหนึ่งมิถุนายนแล้วก็สหรัฐอเมริกาวันที่สองมิถุนายน